ไปที่ห้างที่บางบัวทองค่ะ
ผู้ชายคนนี้ตกงาน

จะไล่ทำร้ายคนจะไล่ทำลายของ
เมื่อมีดมาไม้ก็ต้องมา

งาน
เข้าไปเข้าไป เข้าดิเข้าดิเข้าดิเข้าดิไปนะ

ไปเข้าไปเข้า

ระวังระวัง ลงไป

ต้องให้ตำรวจมาสยบ
ครับแล้วค้นกระเป๋าสตางค์ดู
ตำรวจก็มีเหล็กง่ามมาเป็นอุปกรณ์เนี่ยนะคะ
อันนี้คือมันกล้องที่ติดตัวตำรวจใช่ไหม?
ใช่ ซึ่งวันเวลาจะไม่ตรงนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นตรงลานจอดรถหน้าห้างเลยค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตำรวจสพบางบัวทองต้องเข้าระงับเหตุ
ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อเนี่ยชื่อว่านายชัยวัฒน์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เขาเมาอลวาดจะเข้าไปในห้างไง
แล้วเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวันก่อนนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งนะว่ามีชายเมาคลั่งอารวาสถือมีดมาไล่ฟัน
ทุบรถของชาวบ้านที่เขามาที่ห้างตรงนี้ที่นนทบุรีค่ะ
ซึ่ง มือของเขาเนี่ยถืออาวุธมีดแล้วก็กวัดแกว่งไปมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ยุทธวิธีจากเจรจาไปถึงการพยายามจะควบคุมตัว
นี่พยายามอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะ

ทีนี้เขาทำท่าเหมือนจะวิ่งเข้าไปในห้าง
ตำรวจก็เลยต้องใช้เหล็กง่ามนี่แหละเข้าไปควบคุมตัวค้นตัว
เมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นมีดปลายแหลมนะ
มีดปลายแหลมแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วจากการสอบสวนฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็ยอมรับ

นี่นี่อาวุธมีดของเขาที่ไปค้นตัวได้
แบบนี้นะไอ้มีดแบบเมื่อกี้นะที่มันเป็นแบบซี่นะ
คือแทงเข้าไปแล้วดึงออกมานี่ไส้ตามออกมาเลยนะ

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยผมเครียดตกงานไม่มีงานทำ
แล้วก็เลยไปกินเหล้ากินเหล้าก็เมา
เมาก็มาก่อเหตุเอามีดไล่ฟันชาวบ้าน
เข้าไปขโมยเหล็กที่ร้านซ่อมรถยนต์ที่อยู่ข้างลานจอดรถ
ไปไล่ทุบรถของชาวบ้านด้วย
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
เรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรกับเมาสุราแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายค่ะ

เคยมีคดีมาก่อนตอนปีหกสี่คดีครอบครองยุทธภัณฑ์
ตอนนั้นก็โดนดำเนินคดีไปแล้วก็มาก่อเหตุรอบนี้อีกนะคะ